เดี๋ยวดูภาพเลยนะฮะถ้าภาพมานะครับนี่ฮะคือคนร้ายเนี่ยเข้ามาตอนที่ธนาคารปิดแล้วนะ
เขากำลังเก็บข้าวเก็บของเก็บเงินกันนะฮะคนร้ายก็บุกเข้ามาแล้วก็ ใช้ปืนเนี่ยนะฮะ
จี้บังคับพนักงานให้เข้าไปหยิบเงินให้นะครับคนร้ายเป็นผู้ชายนะครับ
เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำใส่หมวกแก๊ปสีดำด้วยหน้ากากอนามัยด้วย
เข้ามาในแบงค์สองทุ่มสี่สิบสองนาทีใช้ปืนจี้บังคับพนักงานที่กำลังจะกลับบ้าน
ให้กลับเข้าไปในแบงค์ แล้วยื่นถุงผ้าสีขาวที่เตรียมมาส่งให้กับพนักงานผู้ชายให้เปิดตู้เซฟ
แล้วให้หยิบเงินสดใส่ถุงนะฮะก่อเหตุสักหนึ่งนาทีได้เงินแล้วก็ออกไป
แสนบาทนะครับเงินสด ที่เกิดเหตุเป็นชั้นสามนะครับพนักงานของธนาคารบอกว่าธนาคารเนี่ยปิดต
แต่ยังเหลือพนักงานบางส่วนที่ต้องเคลียร์งานกันต่อนะฮะคนร้ายก่อเหตุเนี่ยมา
คนเดียวได้เงินไปประมาณหกแสนบาท วันนี้ตำรวจนครบาลนะครับ วันนี้ลง
พื้นที่แล้วก็ประชุมทีมสืบสวนกันด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ คนร้าย
เนี่ยไม่ได้ใช้ยานพาหนะ เข้ามาในการก่อเหตุนะฮะยังไม่เห็นตรงนี้ว่า
มาแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ใช้เวลาอยู่ในห้างเนี่ยนานพอ
สมควร จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เดินออกไปนอกห้างข้ามสะพาน ค่ะ
หายไปแถวแถวแยกน้อมจิตด้วยหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ขณะก่อเหตุภาพวงจรปิดก็ชัดเจนเหมือนกับมานั่งรออยู่นาน ค่ะ
มาดูรัดเราอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าจะรู้ว่าเวลานี้เขาจะทำอะไร
แบบไหนยังไงนะครับท้องที่สอนอรัฐพร้าวนะครับ
วันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ตั้งแต่เช้านะครับก็อย่างที่เห็นแล้วฮะลักษณะคนร้ายนะครับ
เข้าไปพูดจาข่มขู่พนักงานพนักงานบอกว่าพูดแบบภาษาท้องถิ่น
ภาคกลางปกตินะฮะมีปืนขึ้นมานะฮะ
ที่เอามาจี้ชิงเงินเสร็จแล้วก็ออกไปนะครับลงไปทางบันไดหนีไฟด้านหลัง
แล้วไปชั้นหนึ่งแล้วขึ้นสะพานลอยเชื่อมไปยังห้างน้อมจิต
ไม่เห็นภาษณะด้วย ไม่รู้ว่าหลบไปด้วยรถแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ค่ะ
พยานที่เกิดเหตุกำลังไล่สอบถามอยู่ว่ามีใครเจอบ้างนะครับ
คาดว่าเบื้องต้นเนี่ยลงมือคนเดียวนะฮะ
ส่วนประเด็นที่ว่าคนร้ายมาแบบนี้เนี่ยอดีตพนักงานหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบก่อนนะครับตำรวจบอกนะครับ
เพราะว่าเหมือนกับว่ารู้ว่าจะต้องเป็นช่วงเวลาไหนออกไปทางไหนไปยังไง

การหลบหนีของคนร้ายนะครับก็คือ ออกจากจุดที่เกิดเหตุนะครับ ธนาคารแล้วก็ หลบหนีออก
ทางบันได หนีไฟด้านหลังนะครับ
ลงไปที่ชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ออกไปยังสะพานลอย
คนข้ามเชื่อม ไปยังห้างน้อมจิตซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์นะครับ
ในเบื้องต้นก็ คนร้าย ไม่มียังยังไม่

ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำพยานไปเจ็ดปากนะฮะ
เดี๋ยวก็จะเรียกบุคคลที่คาดว่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับคนร้ายที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย

ส่วนวันนี้นะคะทีมข่าวของเราก็ไปที่บริเวณธนาคารที่เป็นที่เกิดเหตุนะคะ
ธนาคารก็ยังเปิดทำการตามปกตินะคะ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าสังเกตการณ์ไปดูแลความปลอดภัยให้ตลอดค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เอาจริงแล้วคือตำรวจบอกว่าก็ยังเข้าเก็บพยาหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะคะ
ก็สั่งห้ามไม่ให้พนักงานให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
เพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบการขยายผลเพื่อจับคนร้ายอะค่ะ ครับ
แต่ดูแล้วเหมือนกับรู้ทางหนีทีไล่หมดเลย
ใช่ค่ะมานั่งรอมาเฝ้ารออยู่นะคะรอจังหวะในการก่อเหตุส่วน